พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อความคืบหน้า
คุณผู้ชมยังจำเหตุการณ์ที่พบศพปริศนา
ลอยมาติดผักตบชาวาในพื้นที่แถวบางเสาทงสมุทรปราการ

แล้วก็มีถุงปูนแล้วก็เหมือนกับมีเศษปูนคอยถ่วงเอาไว้

แต่ว่าสุดท้ายสภาพศพคือขึ้นอืดแล้ว
แล้วก็สามารถรวบรวมข้อมูลหลักฐานได้ในเบื้องต้นนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ทำงานกันหนักทีเดียวสำหรับตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เพราะว่าจะต้องไปแกะรอยเส้นทางทั้งบนบก
แล้วก็ในคลองนั้นเนี่ยพื้นที่เนี่ยห้ากิโลสิบกิโลก็ว่ากันไป
คือจะไปดูจุดต่างเลยว่าให้เบาะแสอะไรได้บ้าง
ความชัดเจนณขณะนี้ที่เราประมาณการอายุของศพ
ก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นวัยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปี
ตอนนี้ผลออกมาแล้ว สิบสอง ปี

เป็นศพเด็กผู้หญิงอายุ สิบสอง ปี
นอกจากนี้ยังไปลงพื้นที่
สำรวจตรวจสอบข้อมูลหลักฐานต่าง
เมื่อวานนี้ตำรวจเขาลงพื้นที่ไปดูเชือก

ที่ท่าเรือร้างใกล้กับจุดพบศพด้วย

ถูกต้องประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ
จุดที่ลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างที่บอกว่า
ห่างจากจุดพบศพประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็พบร่องรอยการเผาสิ่งของบางอย่าง

รวมไปถึงพบเศษก้อนปูนซีเมน
ลักษณะคล้ายกับที่พบสำหรับใช้ถ่วงศพด้วย
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของตำรวจครับ
ชัดชัดแจ้งให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยเมื่อช่วงเช้าวานนี้นะครับ
ฝ่ายสืบสวนสพบางเสาทง
เขาก็ลงเรือนะครับในคลองสำโรง
ระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
การติดตามข้อมูลแกะรอยเส้นทางทางน้ำ
เพื่อจะไปหาเบาะแสของจุดที่มีการนำศพมาโยนทิ้ง
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าในช่วงนี้เป็นฤดูฝนครับ
ถ้าหากว่าดูตามทิศทางของกระแสน้ำเนี่ย
มั่นใจว่าศพที่พบในคลองสำโรง
น่าจะไหลมาจากคลองพระองค์เจ้าหรือคลองประเวศบุรีรม
คราวนี้มาดูผลการชนะสูตรจากสถาบันนิติเวชวิทยาครับ
ผู้เสียชีวิตพบว่าเป็นเด็กผู้หญิงอายุ สิบสอง ปีเท่านั้น
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วสามวัน
แต่ยังไม่ยืนยันนะครับว่าถูกข่มขืนหรือเปล่า
เนื่องจากว่าศพสภาพก็คือเน่าเปื่อย
ก็ต้องรอผลจากห้องแล็บโดยคาดว่าน่าจะรู้ผลชัดเจน

สำหรับศพตอนนี้ก็ยังไม่มีญาติมาติดต่อ
ขอรับไปทำพิธีทางศาสนานะครับ

เพื่อเปรียบเทียบว่าตรงกันหรือไม่ก่อนจะมอบศพให้ไป
คราวนี้พาคุณผู้ชมมาดูทางฝั่งของมูลนิธิกระจกเงากันบ้าง

ก็จะแจ้งกันไปประกาศตามตัวกันเนี่ยนะครับ
ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงา
เขาได้โพสต์ภาพเป็นเสื้อแล้วก็กางเกงของเด็กผู้หญิง
ที่ถูกฆาตกรรมและมัดศพถ่วงน้ำ
บริเวณคลองสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามหาเบาะแส

เสื้อผ้าซึ่งก็เป็นเสื้อมียี่ห้อด้วย
ระบุลักษณะก็คือเป็นเด็กหญิงผมยาว
เสื้อโปโลบอดี้โกรฟสีขาว
กางเกงขายาวสีแดงลายยาวแบบสลับสีขาวเนี่ยนะครับ
ไม่มีรอยสักที่ร่างกาย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
หากใครสงสัยว่าเป็นญาติหรือรู้เบาะแส
แจ้งไปได้นะครับที่มูลนิธิกระจกเงา